ปฐมค่ะคุณผู้ชมคะมันเกิดเหตุการณ์ที่คนร้ายเนี่ยบุกเข้ามายิงเสียผู้รับเหมา
ซึ่งคนที่โดนยิงเนี่ยนะคะเขาเป็นว่าที่ผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน
ปรากฏว่าโดนยิงจนเสียชีวิต
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตั้งปมการก่อเหตุสังหารเอาไว้สามปม
แล้วก็พอรู้ตัวคนที่ก่อเหตุแล้วด้วยเดี๋ยวดูจังหวะที่คนร้ายมาก่อเหตุกันหน่อย
ค่ะ โอ้ยิงเลยนะชักยิงเลยนะ ยิงคนเดียวเลย เพราะตั้งใจยิงคนเดียวไงพี่
คนอื่นที่นั่งสี่ห้าคนไม่ยิงเลย นี่ไงคุณผู้ชมเห็นไหมอยู่กันหลายคน
แต่คนร้ายตั้งใจยิงคนเดียวแบบในกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมได้ยินนะคะ
รถจักรยานยนต์มาแล้วก็เรียกแล้วก็ยิงเลยนะ ใช่ที่คนอยู่กันเยอะๆเนี่ยนะคุณ
คือเขาตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่อยู่หน้าร้านขายของชำนี่แหละ
แล้วคนร้ายเนี่ยคือจอดแล้วก็ยืนคล่อมรถถามทางหลังจากนั้นหยิบมือถือขึ้นมาดูเดิน
เข้าไปที่วงเล่าแล้วก็ชักปืนมารัวยิงนะคะ คนที่โดนยิงเนี่ยคือนายประดิษฐ์อินทนินอายุ สี่สิบเจ็ด ปี แล้วคนอื่นๆ ลูกศรเขียวๆฟ้าๆเนี่ยก็ตกใจวิ่งหนีเอาตัวรอด ส่วนตัวนายประดิษฐ์ที่โดนยิงเนี่ยก็ลุ่งเอ่อลุกวิ่งหนีนะคะ แต่ว่าไปได้ไม่ไกลไง ครับ
โดนตามไปยิงซ้ำอีกนัดหนึ่งล้มเสียชีวิตนะคะ
แล้วก่อนที่จะหลบหนีเนี่ยมือปืนเขาก้มไปเหมือนกับหยิบอะไรบางอย่างที่คอของนายประดิษฐ์เนี่ย
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปทางเดิมค่ะเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อ
เมื่อวันก่อนนี้นะคะยี่สิบเจ็ดประมาณสามทุ่ม
อยู่ที่ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอกำแพงแสนที่นครปฐมค่ะ
ทีนี้ตัวเสียประดิษฐ์ผู้ตายเนี่ย เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
แล้วก็เป็นว่าที่ผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านจะหมดวาระเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะคะ
ทีนี้ตำรวจสพกำแพงแสนก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
นายประดิษฐ์โดนยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมเข้าที่ลำตัวด้านขวา
โดนยิงห้านัดแล้วก็เจอปลอกกระสุนเนี่ย
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุห้าปลอก แล้วก็สอบถามพยานที่ร่วมวงดื่มเหล้ากับนายประดิษฐ์เนี่ยนะคะ
บอกว่าคนร้ายเนี่ยตัวสูงหน่อยสวมหน้ากากอนามัยใส่หมวกปีก
ขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนเข้ามาก่อเหตุ
นี่คือคนร้ายนะคะจากที่ได้ข้อมูล ส่วนทางด้านภรรยาของเสียประดิษฐ์นะคะ
คือนางสาวสกลสุภาโชคตระกูลกล้องก็เล่าให้ฟังบอกว่าสามีเนี่ย
นั่งดื่มที่ร้านนี้ประจำเลยสามีนะไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
เป็นคนนิสัยดีชอบช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็เป็นอดีตสมาชิก
องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระทุ่มเตรียมตัวจะลงสมัครผู้ใหญ่บ้าน
แล้วพอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะภรรยาก็รับไม่ได้
ตอนนี้ศพสามีอยู่ระหว่างการส่งศพไปชนะสูตร
น่าจะนำศพกลับมาถึงบ้านช่วงบ่ายของวันนี้
แล้วก็ชาปนกิจในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ ซึ่งการก่อเหตุแบบนี้
คนร้ายบุกเข้ามาแล้วก็ก่อเหตุยิงเนี่ยตำรวจบอกว่า
ตั้งปมเอาไว้สามประเด็นคือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว
เรื่องชู้สาวหรือเรื่องการเมืองท้องถิ่นที่จะลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน
แล้วลักษณะที่คนร้ายมาก่อเหตุมายิงเนี่ยนะคะจากที่คุณผู้ชมเห็นในภาพจากกล้องวงจรปิด
เหมือนกับคนร้ายเขาโกรธแค้นผู้ตายกระหน่ำยิงอะค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็เข้าตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเอาภาพมาตรวจสอบ
แล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิดจุดอื่นๆในรัศมีห้าร้อยเมตรมีกล้องอยู่ยี่สิบตัวค่ะคุณผู้ชม
ดังนั้นตำรวจก็เอากล้องทุกตัวเนี่ยนะมารวบรวมมาประติดประต่อ
ตอนนี้พอรู้ตัวคนร้ายแล้วมันมีข้อมูลแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นมือปืนอาชีพก่อนที่จะลงมือสังหารเนี่ยนะ
คนร้ายเขามีการยืนยันตัวบุคคลก่อนจะก่อเหตุคือยืนยันว่าคนนี้ใช่ไหม
ที่เป็นคนเป้าหมายที่จะให้ยิง ซึ่งตอนนี้ค่ะ
ตำรวจก็กำลังเร่งรวบรวมหลักฐานแล้วก็เตรียมขอสารออกหมายจับในเร็วนี้
รวมถึงสิ่งที่คนร้ายไปคว้าบางอย่างจากคอผู้ตายมา
ต้องไปตรวจสอบด้วยนะคะว่ามันคืออะไรแล้วมันเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือไม่